แล้วธุรกิจของเจ้าสัวเจริญมีอะไรบ้าง

ไม่สามารถประเมินมูลค่าออกมาเป็นตัวเงินได้อย่างชัดเจน
วันนี้ไทยรัฐทีวีพาคุณผู้ชมไปเปิดอาณาจักรเจ้าพ่อน้ำเมาคนนี้กันว่ามีอะไรบ้างค่ะ

เบียร์ สุรา เครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์
อาหาร บริษัทจัดจำหน่ายสินค้า เช่นเสริมสุข
จำหน่ายในกว่า แปดสิบ ประเทศทั่วโลก
กลุ่มธุรกิจเกษตรและอุตสาหกรรมการเกษตร
ที่ลงทุนและพัฒนาอุตสาหกรรมเกษตรอย่างครบวงจร
ทั้งในประเทศและอินโดจีน
เช่นแปรรูปสินค้าเกษตรและผลิตปุ๋ยเคมี
อีกกลุ่มคือธุรกิจอุตสาหกรรมและการค้าภายใต้ชื่อ
จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
บริษัทนี้ทำหน้าที่เป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้า

บริการทางอุตสาหกรรม และเทคนิคเวชภัณฑ์

บริษัทอาคเนประกันภัย
บริษัทอาคเนประกันชีวิต
ให้บริการรถเช่าและสินเชื่อรถยนต์

ซึ่งเกิดความต้องการที่จะพัฒนาที่ดินของนายเจริญที่สะสมไว้เป็นจำนวนมาก
เช่นธุรกิจโรงแรม และศูนย์การค้าท่องเที่ยวไลฟ์สไตล์ อย่างเอเชียทีค
ซึ่งกำลังขยายตัวอย่างต่อเนื่อง
แม้ว่ามูลค่าธุรกิจของเจ้าสัวเจริญ ไม่สามารถที่จะประเมินมูลค่าออกมาได้อย่างชัดเจน
เพราะมีธุรกิจทั้งในตลาดและนอกตลาด
แต่นิตยสารฟอบได้จัดอันดับให้นายเจริญเป็นมหาเศรษฐีไทยอันดับที่สองในปีที่ผ่านมา
โดยมีมูลค่าทรัพย์สินรวม สี่แสนสามหมื่นหกพัน ล้านบาท
เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่มีมูลค่า สามแสนเจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาท